คุณผู้ชมมาดูประเด็นงอกออกมาจากวงสัมมนาสสพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ
เพราะอะไรเพราะเขารวมตัวสอสอไปสัมมนากันที่วังน้ำเขียวโคราช
ปรากฏว่ารีสอร์ทที่ไปสัมมนาเป็นรีสอร์ทที่ถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกป่า
ทีนี้สสที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
นายสมศักดิ์พันธ์เกษมสสโคราชพรรคพลังประชารัฐเป็นเจ้าของพื้นที่ออกมาชี้แจงค่ะ
บอกว่ารีสอร์ทที่ไปสัมมนากันน่ะเป็นรีสอร์ทที่ถูกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสั่งให้รื้อถอน
ตัวเองเนี่ยต้องการสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาการกำหนดเขตพื้นที่อุทยานที่ทำหลังจากที่มีคนไปอาศัย
แล้วเนี่ยอันนี้เป็นถึงหนึ่งนโยบายของพักพลังประชารัฐ
ในการแก้ไขปัญหาที่ดินซึ่งเป็นข้อพิพาท
ระหว่างรัฐกับประชาชน
คุณสมศักดิ์บอกว่าอยากให้มองที่เจตนานะ
ที่ต้องการให้สอสอของพักได้เห็นว่า
ปัญหาที่ดินมันมีอยู่มากในอำเภอวังน้ำเขียว
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินสอปกรที่นำไปใช้ผิดประเภท
กับพื้นที่อุทยานที่กรมอุทยาน
ประกาศไม่ชัดเจนตั้งแต่ต้น

เพราะฉะนั้นนี่แหละเขาก็เลยไปใช้
อยากให้เห็นไงอยากสะท้อนไงว่ามันมีปัญหาแบบนี้อยู่